ชมดีกว่าว่าคุณวราพรอาจจะไม่ค่อยซื้อ
ถ้าคุณผู้ชมได้ซื้อลอตเตอรี่ในราคาแปดสิบบาทดีใจไหม
ดีใจ ดี โอเค อยากเห็น อืม อืม โอเคไหม โอเคใช่ไหมนี่ขนาดคนยัง ไม่ค่อยซื้อนะ
ปรากฏว่าคุณยายท่านนี้ขายแปดสิบคนซื้อสันเสริญดีใจ
แต่คุณยายถูกคนขายด้วยการทำร้ายครับ

นี่ฮะยายุรีอร่ามแสงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
ท่านมีอาชีพขายลอตเตอรี่ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะครับ
เกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
คือคุณยายเล่าบอกว่าคุณยายเนี่ยมีโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขายในราคาแปดสิบบาทตั้งแผงขายอยู่ที่หน้า
กองทัพบกส่วนกลางนะครับเป็นอาคารสงเคราะห์กองทัพบกส่วนกลาง
แต่ว่ามีทหารยศจ่าสิบเอกมาไล่ไม่ให้ขายตรงนี้
เพราะเป็นการตัดราคาเนื่องจากคนอื่นเขาขายกันร้อยหนึ่ง
นั่นเอาล่ะเอาล่ะนะฮะจากเหตุนี้เองนะครับ
คุณยายบอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็วันรุ่งขึ้น
หลานชายก็ไปติดตามนะฮะเรื่องของการทะเลาะวิวาสเนี่ยครับที่ที่เป็นที่เป็นแผลขึ้นมา
คุณยายได้บาดเจ็บที่แขนข้างซ้ายตรงนี้ฮะ
แล้วก็ถูกภรรยาของคู่กรณีบีบแขนแรงเลย
ส่วนหลานชายก็ถูกหมวกกันน็อกฟาดที่ข้อมือสองครั้ง
โอ้โหกระดูกนิ้วมือซ้ายหักเลยนะ
แต่ปรากฏว่าคู่กรณีนะครับก็ไปแจ้งความที่สอนอนางเลิ้ง
ว่าถูกหลานชายกับลูกชายของคุณยายรุมทำร้ายครับลองฟังหน่อยฮะ มันก็มาว่าแม่
ไม่ให้ขายไปขายที่อื่น บอกไม่ให้กูไม่ให้ขายกูขายร้อยหนึ่งมาขายแปดสิบบาทอ่าเพราะกูมาเจ็ดสิบบาทกูก็ขายแปดสิบ บอกนั่นไม่มีสิทธิ์มานั่งนี้ที่มึงกูไม่ให้มึงขายแม่ก็เลยบอกมึงเป็นพ่อกูเหรอมาว่ากู นั่นน่ะกูไม่ให้มึงขาย กู
ไม่ได้เป็นพ่อกู มือสิบนิ้วกูขายของได้ขายหวย แม่ก็พูดอย่างนั้น เรา กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะเขาเป็นทหารเราเป็นประชาชนนะลูก อ่า
เราขายหวยแปดสิบเขาไม่ให้ขายเขาขายร้อยนึง
เขาด่าแม่ให้ไปขายที่อื่น จะให้ประชาชนอย่างแม่ทำยังไง
เอาวันนี้คุณยายลูกชายหลานชายไปติดตามความคืบหน้าที่สอนอนนางเลิ้งนะ
บอกว่าเดินไปหาคู่กรณีก่อนจริงเพราะต้องการถามว่าทำไมต้องไล่ยายของเขา
แต่ถูกคู่กรณีตอบกลับว่ามึงจะทำไม
จากนั้นคู่กรณีก็ถอดเครื่องแบบออกแล้วง้างหมัดจะต่อย
เขาก็เลยสวนคู่กรณีไปแล้วเกิดชุลมุนกันขึ้น
มาดูตำรวจบ้างนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์
ผู้กำกับการสอนอนางเลิ้งนะฮะ
ท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่าตอนนี้ส่งส่งฟ้องในเอต่อสารไปแล้วนะ
ในเอนะที่เป็นหลานของคุณยาย
ส่วนที่นายเอมาแจ้งความคู่กรณีก็พบว่านายเอเนี่ยไปแจ้งความที่สนชนะสงคราม
คือตำรวจชี้แจงบอกมันเป็นท้องที่คาบเกี่ยวกันระหว่างสองสอนอ
แต่ล่าสุดสนนางเลิ้งรับแล้วที่จะดูแลคดีนี้เอง
วันนี้นะฮะก็รับในเอไปตรวจร่างกายเพิ่มเติม
แพทย์ให้ความเห็นว่าต้องใช้เวลารักษาตัวอย่างน้อย ยี่สิบ วัน
หลังจากนี้เดี๋ยวจะเรียกทหารคู่กรณีมาสอบปากคำนะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสครับ
ล่าสุดรองโฆษกองทัพบกออกมาเปิดเผยนะครับว่าตรวจสอบแล้วนะ
บอกว่าบุคคลดังกล่าวเป็นนายทหารชั้นประทวนสังกัดกรมกรมกำลังพลทหารบก
ต้นสังกัดได้เรียกเจ้าตัวมาให้ข้อมูลและตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงแล้ว
เบื้องต้นจะพิจารณาลงโทษตามวินัยทหารนะครับ
ส่วนดำเนินคดีก็เป็นสิทธิของแต่ละฝ่าย
ด้านร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่านะครับโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่า
ส่งทีมงานไปหาคุณยายให้ความช่วยเหลือทุกด้าน
แล้วก็ประสานงานเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับคุณยายครับ